สวัสดีครับ พูดคุยเรื่องของกีฬานะครับ สวัสดีครับ
เป็นหนึ่งในคนที่ต้องการนะครับที่จะ
ถ่ายทอดสดกีฬาดีให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ

กันแบบจูใจนะครับสำหรับแฟนวอเล็กบอลในปีนี้
กับทางช่องไทยรัฐทีวีของเรานี่แหละครับ
โดยวันนี้นะครับนายเอสซ่าฮัมซ่ารองประธานสาพันธ์วอเล็กบอลแห่งเอเชีย
นายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
พร้อมด้วยผู้สนับสนุนอย่าง ไทยเบเวอเรจและสยามอินเตอร์มัลติมีเดีย
ผู้ดูแลลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดร่วมกันแถลงข่าวไทยรัฐทีวี
รับสิทธิ์การถ่ายทอดสดการแข่งขันของสหพันธ์วอเล็กบอลแห่งเอเชีย
หรือว่า เอ วี ซี ทั้งในร่มและชายหาดเป็นเวลา สี่ ปีนะครับ
ก็นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
ซึ่งปีนี้นะครับจะถ่ายทอดสดถึงสิบรายการนะครับ
เริ่มด้วย วอเล็กบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบหก
ที่นครซิดนี่ประเทศออสเตรเลียในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้
นอกจากนี้นะครับนายวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีได้กล่าวว่า
ทางสถานีครับได้แสดงจุดยืนในการคัดสรรกีฬาเด่นให้ได้ติดตาม
ซึ่งแฟนวอเล็กบอลนั้นก็จะได้ชมวอเล็กบอลรายการสำคัญ
หลายช่องทางนะครับทั้งทีวีดิจิทัล
ทีวีออนไลน์ไทยรัฐ YouTube Channel และแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐครับ
แน่นอนว่ากีฬาวอเล็กบอลเป็นกีฬายอดนิยมสำหรับคนไทยนะครับ
ซึ่งทางไทยรัฐทีวีก็มีนโยบายที่จะนำกีฬา
แล้วก็คอนเทนต์ดีต่างมามอบให้ผู้ชมตลอดเวลาอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้แน่นอนที่จะต้องนำกีฬาวอเล็กบอลระดับเอเชีย
มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันตลอด สี่ ปีนะครับ ส่วนพรุ่งนี้นะครับอีกหนึ่งรายการที่ไทยรัฐถ่ายทอดสดโอ้โหแหมภาพเมื่อสักครู่นี้แก้มาเลยนะครับ มวยนั่นเองนะครับก็คู่เอกเนี่ยเป็นการป้องกันชิงแชมป์ว่างนะครับ ครับ
ทางปฐมศึกเกษตรพัฒนานะครับคนที่กำลังชั่งน้ำหนักเนี่ยครับเจอกับผู้ท้าชิงสตีเฟนเฟอร์ดินันดัสนะครับคนนี้จากอินโดนีเซียชิงแชมป์ในรุ่นจูเนียร์เวลเทอร์เวทของสหพันธ์มวยนานาชาติหรือว่า ไอ บี เอฟ แพนแปซิฟิกทั้งคู่มาพอดีพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับ
ชกพรุ่งนี้ที่ตลาดเจไนท์
ตรงลาดประเขานะครับกรุงเทพนะครับ
โดยผสมศึกนั้นห่างเหินจากเวทีนานเจ็ดเดือน
บอกว่าการเจอมวยซ้ายก็เป็นงานยากแต่ว่ามั่นใจว่าชนะได้

ไปให้ถึงการชิงแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนรองแชมป์ชาวอินโดนีเซียยอมรับว่า
ศึกษาข้อมูลของปฐมศึกจากการชกก่อนหน้านี้มาพอสมควร
แล้วก็พร้อมจะสร้างเซอร์ไพรส์ในไฟล์นี้ด้วยครับ
การป้องกันแชมป์ในครั้งนี้นะครับ
ประกอบรายการก็สนใจไม่แพ้กันนะครับ
จะมีหลายคนที่ขึ้นชกแต่ว่าน่าเสียดายที่มณัฐบุญจำนงนะครับ
มีอาการบาดเจ็บก็จะไม่ได้ขึ้นชกเพื่อไต่อันดับโลกในครั้งนี้นะครับ
บาดเจ็บในช่วงซ้อมถอนตัวไปแล้วแต่ว่ามีมวยแทนมานะครับหลายคน
จอคิวที่จะชิงแชมป์โลกพรุ่งนี้ติดตามฟอร์มกันได้นะครับ
โมงถึงหกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีครับ
ไทยรัฐทีวีนะครับกีฬาดีทีวีมหาชนมีกีฬาดีให้ได้ติดตามชมแบบนี้เลยครับ